เรื่องความหวานเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆโดยเฉพาะสาวมิวนิษฐาคุณผู้ชมล่าสุดชีออกมารีวิวรีวิวในที่นี้ไม่ได้รีวิวสินค้าหรืออาหารแต่เป็นรีวิวชีวิตหลังจากที่มีสามีเป็นของตัวเองค่ะ คืออย่างที่รู้กันดีว่า happy มากตั้งแต่ต้นปีนะคะพี่ๆเจ้าสาวปค่ะเออชีวิตดีค่ะ้ายแดงมิวนิษฐาก็โพสต์อวดของขวัญชิ้นใหญ่ของปีนี้ก็คือเธอมีสามีอย่างเป็นทางการ ส่วนชีวิตหลังแต่งงานเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เนี่ยย้ายเข้า
ไปอยู่บ้านฝ่ายชายเรียบร้อยแล้วนะคะ ชีวิตหลังแต่งงานไม่ได้แตกต่างจากก่อนแต่งสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเป็นตัวของตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วสำหรับงานฉลองมงคลสมรสที่จะจัดในวันศุกร์นี้นะคะ สาวมีบอกว่าไม่ได้มีความกังวลอะไร ไม่ได้ตื่นเต้นอะไร หวังว่าพิธีการในวันนั้นจะผ่านไปได้ด้วยดี พร้อมกับขอบคุณล่วง

หวังว่าทุกอย่างจะ flow ไปได้ด้วยดี สาวมิวบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเนี่ย happy มากตลอด สอง สัปดาห์
มีปัญหาอยู่นิดเดียวค่ะ เรื่องแย่งผ้าห่มค่ะคุณผู้ชมเป็นปัญหาที่เชื่อว่าสาวๆที่โสดก็อาจจะพบเจอได้ถ้าเกิดว่ามีพี่มีน้องอยู่นะคะ อ่าแย่งผ้าห่ม